สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นเรื่องความพยายามจะลดค่าครองชีพ
ลดราคาลดนั่นลดนี่ รัฐบาลนี้ก็เดินหน้ามาเยอะนะครับ
ล่าสุด การประชุมคอรมอเมื่อวาน มีข่าวดีๆมาหลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องการลดราคาน้ำมัน แต่ว่ามันทำให้คนสับสน
เพราะว่า ข่าวที่แถลงออกมา ไม่มีความชัดเจนอ่านข่าวแล้วงงง
บางหัวข่าวบอกว่าแก๊สโซฮอลลดลงลิตรละสองบาทห้าสิบ
แต่ไม่พูดถึงแก๊สโซฮอลเก้าห้าพูดถึงแต่เก้าหนึ่ง
รายงานข่าวบอกว่ารัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์
บอกว่าถ้าลดเก้าหนึ่งลิตรละสองบาทห้าสิบ
ก็ต้องลดเก้าสิบห้า ลงมาให้เท่ากันด้วย
แล้วบางหัวข่าว บอกว่ามติคอรมอให้ลด แก๊สโซฮอล์ทั้งเก้าหนึ่งลงมาหนึ่งบาท

นี่ มันอะไรกันครับเนี่ย
ผมก็เอาข่าวมาถอดรหัส ก็อธิบายให้เป็นภาษาง่ายๆอย่างนี้
ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเรื่องว่ามติคอลโลมอเนี่ย
เขาบอกว่าให้ปรับลดภาษีสรรพสามิตสำหรับ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า
ในอัตราลิตรละหนึ่งบาท
เมื่อลดภาษีลงลิตรละหนึ่งบาท
ราคาน้ำมันหน้าปั๊มก็จะลงลิตรละหนึ่งบาท
มันก็ไม่ตรงกับที่รัฐมนตรีพลังงานเคยบอกว่าจะลดลงมาได้ลิตรละสองบาท
ห้าสิบ เอาแล้วมันยังไง

เมื่อคอลโมมีมติให้ลดภาษีสัมปสามิตลงหนึ่งบาท
กระทรวงพลังงานก็ต้องไปบริหารจัดการกับกองทุนน้ำมัน
บริหารจัดการกับกองทุนน้ำมัน
เพื่อให้กองทุนน้ำมันลดเก็บเงินจากแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า
ภาษีสัมภาษามิตรลดหนึ่งบาท
กองทุนน้ำมันเก็บเงิน ลดลงเหลือหนึ่งบาทห้าสิบ
ก็จะเป็นสองบาทห้าสิบต่อลิตร
ก็จับสองบาทห้าสิบต่อลิตร
ฉะนั้นเป้าหมายที่จะลดสองบาทห้าสิบก็มีที่มาอย่างนี้
แต่ถ้าฟังท่อนเดียวบอกว่า
คอลโลมอให้กรมสรรพสามิตลดลงหนึ่งบาท

แต่ว่าไอ้ท่อนหลังนี่ก็คือว่า
เดี๋ยวกระทรวงพลังงานจะไปคุยกับกองทุนน้ำมัน
ว่าให้ลดเก็บลงมาอีกลิตรละบาทห้าสิบ
เอาสองก้อนมารวมกันเท่ากับสองบาทห้าสิบ
ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานประกาศไว้ก่อนหน้านี้
คำถามก็คือว่า แล้วจะลดเมื่อไหร่ คำตอบก็คือเริ่มวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้
ถามอีกว่า ลดนานแค่ไหนที่ว่าเนี่ย เก้าหนึ่งเก้าห้า ลดลงสองบาทห้าสิบตอบว่าสามเดือนครับ
เดือน ที่ลดยาวไปกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลต้องสูญเสียรายได้
กองทุนน้ำมันก็สูญเสียเงินที่จะเก็บ ก็เยอะ ฉะนั้นเอาสักสามเดือนก่อน
เนี่ย ก็เป็นมาตรการดีๆแต่แถลงข่าวกันไปออกข่าวกันไปออกข่าวกันมา
คนก็งง ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ เรื่องง่ายๆไปพูดให้ฟังเป็นเรื่องยาก
แทนที่จะเอาเรื่องยากไม่พูดให้เข้าใจง่ายๆไม่รู้ไปทำยังไง
ทีนี้มาถึงเรื่อง เรื่องเงินดิจิตอล เงินดิจิตอลเนี่ย เมื่อวาน ก็เกิดความสับสน
มาที่จริงแล้วสับสนมาสองวันตกลงจะแจกใครไม่แจกใคร
จะเริ่มแจกกันเมื่อไหร่ จะเป็นกุมภาหกเจ็ดหรือเลื่อนไปถึงกันยา
หกเจ็ด แหล่งเงินจะเอามาจากไหน สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ย
ท่านต้องฟังตรงนี้ นายกเศรษฐาให้รอท่านจะแถลงเอง
ท่านจะแถลงของท่านเอง เพราะว่านักข่าวถาม
ว่าขณะนี้ข้อมูลมันไปคนละทิศคนละทาง
คุณเศรษฐาก็บอกว่า
การจ่ายเงินดิจิตอลยังคงเป็นไทม์ไลน์หรือไม่เหมือนเดิมหรือไม่
นายกบอกบอกไปแล้วเรื่องดังกล่าวตนจะพูดอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะพูดทั้งหมด พูดทั้งแพ็คเกจ
แล้วเมื่อถามว่าการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่จะเริ่มเมื่อไหร่
คุณเศรษฐาบอกว่าจะมีการชี้แจงตามที่ตนบอกไป
เมื่อทุกอย่างสะเด็ดน้ำแล้วตนจะเป็นคนนั่งหัวโต๊ะพร้อมแถลงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาเป็นว่า ตอนนี้ใครต่อใครคนนั้นคนโน้นเกี่ยวมั่งไม่เกี่ยวมั่งเกี่ยวมากเกี่ยวน้อย
ออกมาให้สัมภาษณ์ไปอภิปรายที่โน่นที่นี่
ถ้าเราเชื่อตามนั้นก็เวียนหัวตาย เพราะมันไม่ตรง
เอาเป็นว่า เรื่องนี้รอนายกเศรษฐาก็แล้วกัน
ฝ่ายค้าน คุณองอาจคล้ามไพบูลย์จากประชาธิปัตย์
เขาก็บอกว่านโยบายแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขายผ้าเอาหน้ารอดไปวัน
นโยบายแจกเงินดิจิตอลกลายเป็นแจกเงินดิจิตอลอลวน
สับสนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา
จึงขอฝากนายกว่าต้องเร่งดำเนินการทำให้นโยบายแจกเงินดิจิตอล
เลิกว้าวุ่นเพราะมีประชาชนส่วนหนึ่งเขารอคอยอยู่
ถ้าปล่อยให้เกิดสภาพไม่นิ่งสับสนอลหม่านแบบนี้
จะทำให้รัฐบาลเหน็ดเหนื่อยโดยไม่จำเป็น
ผมถึงบอกว่า ทุกปัญหามันมีทางออก
แต่ว่าอย่าไปทำให้ทุกทางออกมันมีปัญหา
เพราะคนก็จะสับสน เอาล่ะอีกประเด็นหนึ่งที่นำมาขีดเส้นใต้
เรื่องนี้เป็นปัญหากันมานาน
คนจนคนไม่มีที่ทำกิน บ้านเราเนี่ยเยอะ
คนเหล่านี้เขาก็ไปบุกรุกที่ทำกินบุกรุกที่ป่าสงวน
บุกรุกที่อุทยานบุกรุกที่สปกร
บุกรุกที่ทหาร เป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งนานแล้ว
ฟ้องร้องกันไปฟ้องกันไปอะไรกันไป
เป็นปัญหากันมาตั้งนานแล้ว
รัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าที่ดินทหารเนี่ย
ที่ประชาชนไปบุกรุกเนี่ย
ทำยังไงที่ให้เขาได้มีที่ทำกิน
โดยถูกต้องตามกฎหมาย ก็มีการเจรจากัน
แล้วก็มาเป็นหัวข่าวที่ว่าเศรษฐาปลื้มกองทัพหนุน
แบ่งที่ทหารให้ประชาชนทำกิน
อันนี้ก็มีการพูดคุยกันระหว่างนายก

แล้วเมื่อวานนี้ผบทบพลเอกเจริญชัยหินเทา
ท่านบอกว่าโครงการนี้จะใช้เป็นแนวทางในการจัดสรรประโยชน์
จากที่ดินของกระทรวงกลาโหม
เบื้องต้นเนี่ยแบ่งเป็นสามพื้นที่

ที่ของกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย

บ้านพุราชอำเภอท่าเสา

พื้นที่ที่สอง

ในตำบลแหลมฟ้าผ่าสมุทรปราการ

และพื้นที่ของกองทัพอากาศที่สนามบินนครพนม จำนวนห้าร้อยไร่เศษ
ซึ่งการดำเนินกล่าวข้างต้นจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันเนื่องมาจากการขาดแคลนที่ดินทำกิน
เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อ่า ทีนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะของประชาชน
ในการบุกรุกครอบครองที่ดินที่ไม่ได้รับอนุญาตให้มาเป็นผู้เช่าใช้ที่ดินอย่างถูกกฎหมาย
อันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เคยพูดกันมานาน แต่ไม่มีผลในทางปฏิบัติ
ฉะนั้นคราวนี้ก็ได้ข้อสรุปได้ข้อตกลงในที่ประชุมที่เป็นรูปธรรม
ก็ถือว่าเป็นท่าทีของทหารของกระทรวงกลาโหมของกองทัพ
ที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการช่วยเหลือดูแลประชาชน ที่ไม่มีที่ทำกิน
อันนี้ถือเป็นข่าวดีครับ ประเทศไทยเราเนี่ย
ก่อนหน้านี้ฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหาร ก็ถูกสร้างภาพเป็นความขัดแย้ง
โดยไม่จำเป็นมานานแล้ว ฉะนั้นความร่วมมือดีๆแบบนี้
ต้องนำมาขีดเส้นใต้ว่าณวันหนึ่งทหารเขาก็พร้อม
จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ให้ประชนประชาชนที่ไม่มีที่ทำกิน
จะได้มีที่ทำกินมากหรือน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนำร่อง
ยังมีที่ทหารอีกเยอะเลยครับ ที่ว่างๆอยู่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์
แบ่งให้คนยากคนจนได้มีที่ทำกินคนละนิดคนละหน่อย
เขาก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงคล้องเลี้ยงครอบครัวได้